มาดูความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่อลละเวงหวยอลละเวงสามสิบล้าน
ละเวงมานานแล้วนะประมาณสองเดือนแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้กลับมาขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวสองบรรทัศน
พาดหัวใหญ่เลยนะฮะหวยสามสิบล้านพลิก
จ่อจับร้อยตำรวจโทยักยอกแล้วก็มีภาพหน้าครูปรีชา
ปะทะกับร้อยตำรวจโทจรูล

แต่ว่าแต่ว่าที่บอกว่าพลิกเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะสำนวนเนี่ยนะคะดูค่อนข้างจะไปทางครูปีชานะ
คือตำรวจภูทรภาคเจ็ดผู้เป็นเจ้าของคดี
เขาทำสำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็นำเสนอให้ผู้การสิผู้การภาคเจ็ดเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงบ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรงจะรู้รายละเอียดในสำนวน
ซึ่งตำรวจจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมด
และเหตุผลที่ประกอบสำนวนทั้งหมดด้วยชัดเจนแน่นอน

หลายคนบอกของครูปรีชาแน่นอน
เพราะมีพยานเป็นคนขายลอตเตอรี่
หลังจากนั้นของร้อยตำรวจโทจรูลแน่นอน
เพราะมีลายนิ้วมือแฝง

ตอนนี้ของครูปีชาแน่นอน
เพราะตำรวจบอกว่ามีหลักฐาน
คนเห็นว่าร้อยตำรวจโทจรูลเก็บลอตเตอรี่
เพราะแบบนี้แหละถึงเรียกว่าอลละเวง
แล้วคุณคิดดูคดีนี้คือลอตเตอรี่งวดวันที่สาม
พฤศจิกายนใช่ไหมปีหกสิบใช่ไหม

ก็คิดว่าโอ้โหทำไมทำงานช้าจังตำรวจ

อยากรู้แล้ว แต่พอมาถึงตอนนี้สองเดือนเต็ม

เอกสารหลักฐานต่างมันต้องทำทั้งสองฝ่ายไงคะ
ต่างคนก็ต่างยืนยันว่าตัวเองเนี่ย

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะ
บอกว่าหัวข้อหลักของการแถลงคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
ที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีในวันนี้
ก็คือจะสรุปความเห็นของพนักงานสืบสวนสอบสวน

เบื้องต้นนะคะพบว่าคดีนี้มีมูล
และอาจจะต้องแจ้งข้อกล่าวหา
กับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
และนอกจากนี้หลักฐานสำคัญที่สามารถสรุปคดีได้

คือคดีนี้ที่สำคัญที่สุดคือพยานบุคคลนะคะ
พยานบุคคลนี้พบเห็นหมวดจรูน
กำลังก้มเก็บลอตเตอรี่
ทางตำรวจกับสองทางครูปรีชานะฮะแต่ว่าร้อยตำรวจโทจรูญเนี่ยติดต่อไม่ได้นะครับฟังเสียงทางตำรวจกันก่อนละกันนะฮะ ใช่ทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุเนี่ย

แล้วก็ก็เลยมีพยาฐาน
แล้วก็สุดท้ายเราไปได้พยานบุคคลคนหนึ่ง
ซึ่งเห็นหมวดจรูนเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้

ก็ยืนยันว่าจำได้ว่าเป็นหมวดจรูนครับ

ไม่ไม่ใช่เขายืนยันว่าเป็นหมวดจรูน แต่ไม่ไม่ แน่ใจว่าเป็นภรรยา อ๋อท่านขาพูดขนาดนี้ ค่ะ

ตเตอรี่จะไม่ใช่ของหมวดจรูนเลยนะคะ
ไม่ใช่ครับก็เราว่าไปตามหลักฐาน

ของของแม่ค้าคนที่หนึ่ง
ที่ที่ถ่ายไว้
แล้วก็คือหมายว่าเขาถ่ายแผงเขาไว้ว่า

ลอตเตอรี่ยังเหลือเยอะอย่าอย่าส่งมาเลยเขาเขาขายไม่ทัน
นะฮะก็เอาเอาเอาพยาน รูปของลอตเตอรี่เนี่ยเราก็ไปส่งตรวจก็ยืนยันว่า
ไม่มีการตัดต่อนะครับ

คำว่าสำนวนก็คือเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ไปสืบเสาะหาข้อมูลมาเรียบร้อย
แล้วก็เขียนสำนวนเตรียมส่งอายการ
ทีนี้เรื่องของการพิจารณานี่เป็นของอายการแล้ว
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจได้สรุปสำนวนการสอบสวนทั้งหมดแล้ว

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดที่เราได้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะย้ำว่าส่วนที่จะพิสูจน์ว่า
สลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เป็นขั้น

ก็คือเป็นหน้าที่ของอายการและก็ศาลนะคะ
เพราะเรื่องนี้บอกว่าต้องมีหนึ่งคนที่โกหก
ในชั้นตำรวจต้องว่าไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
เสนอสำนวนไปให้ทางอายการพิจารณา
เมื่ออายการเห็นชอบหรือสั่งให้สอบเพิ่ม
ตำรวจต้องดำเนินการไปตามนั้น
ยืนยันนะคะบอกว่าคณะกรรมการสอบสวนของตำรวจ
ทำไปด้วยความยุติธรรมจริงสอบปากคำเนี่ยเกือบสี่สิบปากนะ
รวมทั้งส่งลอตเตอรี่ไปให้ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อความเป็นกลางถือว่ารอบครอบที่สุดแล้วนะคะ
ฟังเสียงตำรวจอีกครั้งค่ะ
หาลายนิ้วมือแล้วก็มีลายนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ยค่ะ
ตรงนี้มันมีความหมายขนาดไหนกับในสำนวนคะ

คือคือหมวดจรูนเนี่ยยังไงก็ต้อง

นำลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีอยู่แล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้านะแต่อันนี้อันนี้คือไม่มี

อันนี้มันไม่มีเราก็เลยมันก็ใช้ยันอะไรไม่ได้
แล้วครูปีชาก็ยืนยันว่าไม่ได้โดนลอตเตอรี่

แล้วได้ตรวจสอบซองพลาสติกที่ครูปรีชาอ้างถึงไหมคะ?

ที่พนักงานสอบสวนเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเนี่ย

จับกันทุกคนเลยตั้งแต่แม่ค้า
ทุกคนจับก็เลยไม่ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปส่งตรวจครับ
เพราะว่าพยานหลักฐานมันก็เละไปหมดแล้วครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะบอกว่า
วันนี้ตอนเช้าก่อนนะก่อนที่จะมีการแถลงช่วงบ่าย
ตอนเช้าเก้าโมงเช้าตำรวจจะประชุมคณะกรรมการ
สรุปความคิดเห็นในคดีกันก่อนทำความเข้าใจกันก่อนในทีมนะคะ
ก่อนที่จะแถลงข่าวบ่ายโมงตรง
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐม

ตำรวจบอกว่าไม่จำเป็นต้องเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมารับฟังนะ
ก็คือว่าถ้าหากฝ่ายใดฟังการแถลงข่าวแล้ว
และเห็นแย้งว่ากันไปต่อในชั้นอายการ
ก็คือเอาหลักฐานต่างที่ตัวเองมีไปแย้งในชั้นศาลละ
คือตอนแรกบอกพยายามจะอยากเชิญทั้งคู่มารับฟังด้วย
แต่ถ้าใครติดภารกิจติดธุระไม่มาฟังไม่เป็นไร
เพราะครูปรีชาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ครูปรีชาจะไม่ไปฟังเพราะติดสอน

เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็หลักฐานที่มี
วันนี้จะไม่เดินทางไปฟังตำรวจ
แถลงสรุปคดีเพราะว่าเป็นครู

ติดสอนหนังสือในโรงเรียน

ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะ
แต่ที่ลุกขึ้นสู้ทำเพื่อต้องการรักษาศักดิ์ศรีของครูทั่วประเทศว่า

ก่อนหน้านี้ครูปรีชาเคยให้สัมภาษณ์นะคะถึงหลักฐานเด็ดเป็นภาพไอ้โม่งเก็บลอตเตอรี่
แล้วก็ไปตามหาเจ้าของที่ทำหล่นด้วย
ฟังเสียงครูปีชายืนยันในประเด็นนี้ค่ะ
เราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง

เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงมันพิสูจน์ได้

เจอพยานเจอรักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอหลักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า

เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน

ทางสารวัตรสอบสวนก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ขอร้องนิดนึงขอมีเมตตานิดนะครับว่า

ทำไมครูคนหนึ่งจึงต้องไปแจ้งความ
ทำไมครูคนหนึ่งต้องไปเรียกร้องสิทธิ์
เพราะครูคนนี้ทำลอตเตอรี่หายจริง
มีพยานหลักฐานซื้อจริงไหมจริงครับ

หายจริงไหมจริงครับมีพยานยืนยันมีหลักฐานยืนยัน
เก็บได้จริงไหมจริงครับมีหลักฐานยืนยันมีพยานยืนยัน
และมีกล้องวงจรปิดเท่านี้จบไหมครับ
ตรงนี้จบไหมครับ
อืมครูปรีชานะพอได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ไป
นี่กลายเป็นหลักฐานเด็ดของครูและหลังจากนั้นครูก็มีความมั่นใจนะ

ใช่ครูบอกว่าเก็บไม่พอคนคนนี้ยังเอาลอตเตอรี่ไปถามคนที่อยู่แถวนั้น
ด้วยว่าลอตเตอรี่ของใครเพราะตอนนั้นรางวัลยังไม่ออกไงสามสิบเอ็ดวันที่ สามสิบ พอดีเลย พฤศจิกายน

แต่จะเป็นของใครเรายังไม่รู้นะรอบ่ายโมงตรงนะฮะ
แต่เราก็ฟังความคิดความเห็นของทั้งสองด้านไปก่อนนะครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มทนายของหมวดจรูนที่อยู่ต่างประเทศ
หลังทราบข่าวว่าเอ๊ะคดีจะพลิกหรือเปล่านะฮะ
บอกว่ากองเชียร์อย่าเพิ่งตกใจ ให้รอคำตำรวจแถลงข่าวก่อน
เนื้อหาข่าวที่บอกว่าจะแจ้งข้อหารักทรัพย์ถ้าจะทำได้ต้องมีพยานหลักฐานว่า
ลุงจรูนขโมยมาซึ่งเป็นไปไม่ได้
และที่บอกว่าพนักงานสอบสวนสพเมืองกาลจะแจ้งข้อกล่าวหายิ่งตลก
เพราะชุดทำงานเป็นพนักงานสอบสวนของภาคเจ็ด
ส่วนผมไม่คิดว่าตำรวจจะกล้าทำอะไรที่ฝืนข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
เพราะคดีหวย สามสิบ ล้านคนไทยทั้งประเทศจับจ้องอยู่นะจ๊ะ
คดีนี้ตำรวจสรุปสำนวนว่าลุงจรูนผิด

หากมีแค่แม่ค้าบอกว่าไม่ใช่ของคุณ
แฮชแท็กจบเกมทันที

ในเรื่องของการต่อสู้คดีแม้แต่น้อยเลย

แต่ที่กังวลในตอนนี้คือสภาพจิตใจของคุณลุงและครอบครัว
คงจะย่ำแย่มากที่ถูกขบวนการสร้างเรื่อง
ข้อกล่าวหาให้ต้องตกเป็นผู้ต้องหา
เพราะมีคนอยากได้เงินของคนอื่น

เมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็พยายามโทรศัพท์สอบถาม

เป็นอีกหนึ่งคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของสลากินแบ่งรัฐบาล
ไม่สามารถติดต่อได้ก็คือไม่ได้ปิดเครื่องนะแต่ว่าไม่มีใครรับสาย
ทีนี้โทรเข้าอีกเครื่องหนึ่งก็คือลูกสาวก็ไม่รับสายเหมือนกัน
นักข่าวทำไงคะเดินทางไปที่บ้านเลยนะคะ

ที่หมู่บ้านสิริชัยถนนกาญจนบุรีอู่ทองตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ปรากฏว่าบ้านปิดเงียบนะไม่มีใครอยู่เหมือนกัน
แต่ทีนี้หลังก็เริ่มติดต่อได้แล้วนะคะก็เริ่มมีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะคะ
ร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่าจริงแล้วตอนนี้ก็ ไม่ได้หนักใจอะไร
แต่เหนื่อยใจมากกว่านะคะก็บอกว่าเจอเรื่องราวแบบนี้ครอบครัวได้รับผลกระทบ
แต่ยังไงสู้ไม่ถอยแน่นอนแล้วก็พูดถึงหลักฐานของครูปีชาด้วย
ที่บอกว่ามีไอ้โม่งเนี่ยนะคะอยากเห็นมากเลย
อยากเห็นไอ้โม่งในกล้องวงจรปิดมากเลยบอกแบบนี้ค่ะ
รอนะครับคุณผู้ชมฮะรอซะหน่อยบ่ายโมงตรงจะมีการแถลงออกมานะครับ
ส่วนถามว่าใครผิดใครถูกหรือเปล่า
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดหรืออะไร
อาจจะต่างฝ่ายต่างไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงนะ

เพราะบางคนว่าคดีลวงโลกอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
พอดูเรื่องของผลของตำรวจแล้วทีนี้ก็จะต้องมาดูอีกทั้งสองฝ่ายนะ
ว่าเอาหลักฐานที่บอกว่าตัวเองมีเนี่ยจะออกมาตอบโต้กันยังไงต่อไปนะ